มวลน้ำจากอุดรธานีไหลเข้าพื้นที่ อำเภอท่าบ่อหนองคายค่ะ ครับ
แล้วมันก็ทำให้รถที่จอดไว้ข้างทางถูก มวลน้ำเนี่ยค่ะ อ่า ครับ
ซัดซัดไปเลยนะคะทหารต้องไปช่วยกันกู้รถคันนี้ขึ้นมาค่ะ
รถมันถึงน้ำซัดอยู่เลย ไปไปไปไปไปไป
ทหารยี่สิบกว่านายคุณณัฐพงศ์ ก็คือให้ให้รถทหารลากไปอู่เลยได้ไหมครับ?

เป็นมวลน้ำจากอุดรธานีที่ไหลเข้ามาในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
คือจริงแล้วเนี่ยคือชาวบ้านเขาได้ข่าวน้ำเนี่ยท่วมบ้านญาติบ้านบ้านญาติเขา
เขาก็เลยเอารถกระบะคันนี้ของเพื่อนบ้านจะไปช่วยญาติ
จะมาช่วยขนของ จะไปช่วยขนของจอดไว้ข้างทางระหว่างจะไปช่วยขนกระสอบทราย
ปรากฏน้ำมาก็ซัดรถตกถนนจมน้ำ
เนี่ยค่ะทหารนะคะกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสามกรมทหารปืนใหญ่
ต้องออกมาช่วยค่ะสองชั่วโมงกู้รถขึ้นมาได้สำเร็จ
เจ้าของรถคุณจิรวัตรบอกว่าเมื่อวันที่สี่ตุลาคม
มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรเพื่อนบ้านเขาได้ยินข่าวน้ำท่วมบ้านญาติเขา
ก็เลยขอยืมรถจะไปช่วยญาติจอดไว้ข้างถนนแล้วไปขนกระสอบทราย
ตอนนั้นน้ำมาค่ะแล้วมันเพิ่มขึ้นเร็วมากมันเร็วขนาดที่ไปขนของแล้วกลับมารถไม่ทัน
โอ้โห ไว มาก มันเร็ว ขนาดนั้นแล้วก็รุนแรงขนาดนั้นถึงขั้นซัดรถกระบะตกถนน
ไหลไปตามน้ำโอ้โหคือบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ
รถทั้งคันนะคะแต่ว่าก็ช่วยเอาขึ้นมาได้สำเร็จแล้วค่ะ